คือเขาบอกว่าคนในคลิปเป็นผู้สมัครสอสอหญิงของพักหนึ่ง
แต่ปรากฏว่ามีการให้ลูกน้องมารุมทำร้ายร่างกายรอปภ.
เพราะว่าเอารถหาเสียงไปจอดในที่จอดมอเตอร์ไซค์

นี่เลยค่ะคลิปนี้เขาแชร์กันในโลกโซเชียลมีเดีย

และผู้หญิงในคลิปเป็นผู้สมัครสอสอพักดัง

พอหาเสียงเสร็จปั๊บก็เอารถสองคันจะไปจอดในหอพัก
ทีนี้รอปภในคลิปเขาเข้ามาเตือนเข้ามาห้าม
เพราะรอปภคนนี้มาทำงานวันแรก
ก็บอกว่าขอโทษครับจอดตรงนี้ไม่ได้นะครับ

ถ้าจอดจะขวางทางรถเข้าออก
แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์รุมทำร้ายแบบนี้ค่ะ
ทีนี้คนวิพากษ์วิจารณ์เพราะอะไร
ผู้สมัครสอสอหญิงในคลิปไม่ได้ไปรุมทำร้ายร่างกายก็จริง
แต่ก็ไม่ได้ห้ามมีการตามไปด่าทอต่อว่าซ้ำด้วยนะคะ
ชาวเน็ตเขาก็บอกว่าตรวจสอบก่อนไหมล่ะ
คือไม่รู้หรอกว่าเท็จจริงยังไง
ถ้าสมมุตินะสสหญิงในคลิปเป็นสสหญิงจริงเนี่ย
แล้วถ้าเกิดเขาได้เป็นสอสอแล้วปั๊บจะมีพฤติกรรมยังไง
ขนาดแค่เป็นผู้สมัครยังขนาดนี้เลย
แล้วบางคนก็สงสารรอปภที่หนีกลับไปด้วยความกลัว
บางส่วนบอกว่าใจเย็นก่อนเดี๋ยวรอฟังทั้งสองฝ่ายก่อน
ทีมข่าวของเราค่ะก็เลยไปสอบถาม
ไปที่หอพักที่เกิดเหตุเลยนะคะ
อยู่ที่ตำบลช้างเผือกที่อำเภอเมืองเชียงใหม่
ก็ไปเจอว่าที่หอพักมีลำโพงที่ใช้หาเสียงวางอยู่
รถตามในคลิปเนี่ยนะไม่เจอแล้ว
ก็เลยไปสอบถามแม่บ้านรู้ข้อมูลมา
บอกว่าผู้สมัครสอสอเป็นเจ้าของหอพักจริง
ส่วนเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่รู้
รวมถึงรอปภที่ดูแลหอพักแม่บ้านบอกว่าฉันก็ไม่เคยเห็นนะ
เพราะว่าฉันจะมาทำงานหลังจากที่
ที่รอปภคนนั้นเขาเลิกงานแล้วคือคนละกะกันนะคะ
อกจากนี้ที่บริเวณประตูทางเข้าหอพัก
ก็มีการติดป้ายรับสมัครผู้ช่วยหาเสียงนี่เห็นไหม
รับสมัครคนเดินหาเสียงสสจ้างรายวัน
ทีนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามติดต่อสสหญิงคนนั้น
ก็ให้สัมภาษณ์เราผ่านทางโทรศัพท์นะ
เล่าให้ฟังบอกว่าคืนที่เกิดเหตุ
ลูกน้องไปจอดรถหาเสียงตรงหอพัก
แต่ที่จอดรถน่ะรถมันจอดแน่นไปหมดเลย
ลูกน้องก็เลยเลื่อนไปจอดตรงลานจอดรถมอเตอร์ไซค์

ก็เดินมาด่าทอลูกน้องของสสหญิง
แล้วก็บอกว่าเนี่ยสสหญิงห้ามจอด
บอกว่าดูสิจริงมันจอดได้
ลูกน้องพาไปดูเลยนะมันไม่ได้ขวางทางเข้าออกแล้วก็ยืนยันค่ะ

รวมถึงผู้สมัครสอสอคนนี้บอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมแถลงข่าวกับเรื่องที่เกิดขึ้น

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอดูความคืบหน้าในเรื่องนี้นะคะ
ตกอยู่ในช่วงของการหาเสียงด้วยนะฮะ